นักข่าวจะปิดคอมอยู่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏว่าทนายเดชาโทรมาบอก
มีคนจะกระทืบผมมีคนจะกระทืบผม
ถ้าผมไม่หยุดพูดเรื่องคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมครับ
เดี๋ยวเปิดตอนนี้เลยนะ ก็มีนายมงคลกิจนะฮะสส นะสมาชิก
สภาผู้แทนราษฎรพรรคไทยศรีวิไลโทร
ข่มขู่ไม่อยากให้ผมไปยุ่งกับ
คดีแตงโมแล้วก็จะมีมีนอกระบบ
จะส่งคนมากระทืบผมครับครับ อันนี้มีอะไร

หรือเป็นแค่คำกล่าวอ้างของทนาย

ครับครับ มีหลัก

ไอ้รณรงค์พวกอะไรรัฐพลต้อง
ไปเจอเขาไหมเนี่ย ผมเตือนหมดทุกคน ผมเตือนเป็นครั้งสุดท้าย คือไม่ผมจะใช้วิธีนอกระบบผมพูดตรงนะ อ่า อืม อืมครับ
นอกจากคลิปนี้มีคลิปอื่นอีกไหมคะทนายเดชา

เอามันจะเป็นเรื่องซะแล้วล่ะน้องขวัญคุณผู้ชมครับ นะครับ ค่ะ

ท่านชวนบอกอย่าให้มีคนมาร้องนะ

พรุ่งนี้ทนายเดชาเขาจะไปสองที่ครับ
จะไปหาผู้บัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
จะเอาคลิปเสียงนี้ไปบอกว่าเนี่ยมีคนโทรมาขู่
แล้วจะไปยื่นกับประธานสภาให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายมงคลกิจฮะ

คุณมงคลกิจยอมรับกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
บอกผมขู่เองผมโทรเอง
ทำไมต้องขู่อะทำไมต้องเตือนครั้งสุดท้ายแล้วสสเต้

อืมอันนี้อันนี้ทำไมทำไมทำไมถึงถึง

ก็เขามาขู่ลูกความอะขู่ขู่แม่แตงโมขู่หลายหลายคนเนี่ย
อืม คือพี่ก็ไม่อยากที่จะไปอะไรกับเขามากแต่พี่จำเป็นที่จะต้องทำนะ
คือพี่ไม่ต้องการให้ใครมายุ่งกับคดีนี้ ที่ไม่เกี่ยวข้องครับ
พี่ต้องการให้คดีไปตามกระบวนการยุติธรรมปกติ
ถ้าใครมาขัดขวางเนี่ยพี่จำเป็นต้องกำจัด
จะได้นอนนักข่าวก็จะปิดคอมอยู่แล้ว

ทนายเดชาจะเอาคลิปนี้นะครับ
ไปให้ตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่งนะฮะข่มขู่เขาหนึ่งล่ะ
แล้วก็ดูจับตาที่ประธานสภา
นายเดชาก็จะเอาคลิปเดียวกันนี้ไปร้องสสเต้ให้ตรวจสอบจริยธรรมเขาครับ นี่ฮะ นั่นแหละ ครับ โอ้โหเรื่องนี้มันมีเรื่องประกอบกันเยอะทีเดียวฮะ ยุ่งละสิ ยุ่ง ละสิ